สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนกรกฎาคม
เดือนแห่งความหลอนที่เราจะมาฟังประสบการณ์น่ากลัวและขนหัวลุกไปพร้อมๆกัน
แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการของเรามากหน้าหลายตาครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการในวันนี้
ฝากคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหน
ที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
แล้ววันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
คงจะเคยผ่านตากับละครแนวผีที่สร้างเรตติ้งอันดับหนึ่ง

นั่นก็คือละครเรื่องผีกะ
ที่เราจะเชิญพระเอกนักแสดงนำของเรื่องนี้
มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

ที่สำคัญคือสูสีกับพิธีกร
ในวันนี้ผมรู้สึกสบายใจมาก
และตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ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
กันว่าเขาจะมีนาฏศิลป์บางอันเนี่ยเขาเลี้ยงผีกะเอาไว้ เพื่อเอาไว้เสริมเอาไว้เชิดชูตัวเองเอาไว้คอยช่วยเหลือตัวเอง ถูกไหมช่วยเหลือในที่นี้คือหมายถึงว่า ครับผม ครับ
เวลาอยากจะขอให้ผีกะช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากให้คนรักให้คนหลงให้ผีกะช่วย ถูกไหมครับผม
เขาจะช่วยในเรื่องของ ใช่ครับแล้วเหมือนทำให้เรา มี เสน่ห์หน้าตาดูดีขึ้นในช่วงกลางคืน ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เมตตามหานิยม มี เสน่ห์ แต่เป็นการเลี้ยง ผีนะ เออนะครับซึ่งละครผีกะเนี่ยอย่างที่หลายท่านได้ดูกันทางไทยรัฐทีวีช่องสาม
ปรากฏว่าเรตติ้งดี ตอนนี้ก็เลยนำกลับมาให้ได้ชมกันใหม่เผื่อท่านไหนที่อาจจะพลาดไป นี่ผมถามก่อนผมจะถามทุกคนเลยครับเรื่องของความเชื่อก่อนถ้า ครับผมใช่ครับ

ผีแน่ ๆเรื่องเกี่ยวกับบ้าน ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของผีกะนะเรามาฟังประสบการณ์ของน้องก่อนคุณผู้ชมฮะบ้านตัวอย่าง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับผม ครับ ก็บ้านตัวอย่างเนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าที่บอมอะเกิดแล้วก็โตมา ก็คือคุณตากับคุณยายครับ ท่านก็เหมือนจะย้ายบ้านเข้ามาอยู่ในแบบใน ในเมือง ก็เลยมาหาซื้อบ้านเป็นประสบการณ์ตรง อยากฟังอยากฟังไป เจออะไรมาเรื่องนี้ อันนี้บอกเขตหรือบอกไม่ไม่ กว้างๆฮะ อยู่แถบบางกะปิ อ่าโอ เคครับ ก็เขา กว้างๆก็ได้ครับกว้าง ๆอ่าแค่นั้นพอ โอเคโอเค

เหมือนเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วเขาไปซื้อก็คือตอนแรกเนี่ยเขาไปดูแล้วบ้านเนี่ยขายหมดแล้วจะเหลือแค่บ้านตัวอย่าง ใช่ครับก็เหมือนเวลาอย่างปกติเวลาเราจะไปซื้อบ้าน ที่ตกแต่งเสร็จหมดแล้ว

ไปดูบ้านตัวอย่าง แล้วทีนี้บ้านหลังอื่นเนี่ยขายหมดแล้วเหลือแค่บ้านตัวอย่างหลังสุดท้ายโครงการก็ถามว่าแบบสนใจไหมอะไรแบบ

แปลกก็คือ ตอนช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะเจอเหมือนเป็นดวงไฟสีออกแดงๆส้มๆเนี่ยครับเหมือนลอยอยู่ ในบ้านในบ้านในบ้านครับซึ่งบอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดวงไฟเนี่ยมันคืออะไรเพราะบอมเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าคนในบ้านอะอย่างคุณแม่กับคุณตาเงี้ยจะเจอ คือสมมติว่าถ้าเราเห็นเนี่ย ที่ไหนในบ้าน ครับ
แล้วเราไปแบบเอ๊ะอะไปทักปุ๊บเนี่ยเขาจะพุ่งเข้ามาเลย มันพุ่งพุ่งพุ่งเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะเป็นแบบนี้บ่อยมาก จนที่บ้านเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่า มันแปลกไปแล้วคือไม่ว่าจะเลี้ยงพระ

ทำบุญบ้าน ใช่ใช่ใช่ครับปกติเราซื้อบ้านมาเราก็ต้องมีทำบุญบ้านใช่ไหมฮะ คุณตาคุณยายเนี่ยก็เหมือนนิมนต์พระมาทำบุญบ้านหลายรอบมาก ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้น เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์เหมือนแบบเวลาอยู่ไปมันจะมีแวบไปแวบมาหางตาอะไรอย่างเงี้ยที่คนในบ้านเขาเห็น ก็เลยลองไป ปรึกษาเหมือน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
ว่าดีก็คือทำหมด แล้วก็เหมือนเชิญคนอิสลามอะฮะมาทำพิธีเต็มบ้านเลยตอนนั้นมาสวด อะไรสักอย่างหนึ่ง พอทำไปเสร็จแล้วเนี่ย คืนนั้นคุณน้าผู้หญิง ต้องบอกก่อนว่าที่ที่บ้านบอมเนี่ยคุณน้าผู้หญิงเนี่ยแกจะเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่าถ้าภาษา ที่ที่ที่เราเรียกกันเนี่ยคือเหมือนคนมีองค์ฮะคือคุณน้าบอมเขาก็เลยจะเห็นหรือว่าจะ
สึกอะไรแบบนี้ได้ง่ายทั้งบ้านเนี่ยคุณน้าจะโดนผีอำแบบ
สุดแล้วคนนี้ คืนนั้นเนี่ยเขาก็นอนอยู่ แล้วเขาก็เริ่มเริ่มรู้สึก
ว่าเหมือนชามาที่ปลายเท้าแล้วเขาก็รู้สึกแล้วว่าเหมือนโดนอำ เขาก็ลืมเหมือนลืมตาได้มานิดนึงแล้วเขารู้สึกเขาเห็นว่าเป็นลักษณะของร่างของคน
มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยยืนล้อมเตียงเขาหมดเลย ไม่ใช่คนเดียว เดี๋ยวนะไม่ใช่คนเดียว
ใช่เขาบอกว่าเกินสิบ ยืน เหมือนยืนล้อมเตียงแล้วยืนจับมืออะไรเงี้ยแล้วก็สวด แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ที่เขาฟังไม่ออกเลย แต่ว่ามันให้ฟีลลิ่งเหมือนว่าคนเหล่านั้นน่ะมาสวดศพ เหมือนน้าเป็นศพอะสวด ใช่ ใช่ ใช่คอุ้ยครับ เออเหมือนตัวเองนอนเสีย อยู่ ตายอยู่ เฮ้ยรับเหมือน เขาอะมายืนทำพิธีศพอยู่อะไรเงี้ย อันเนี้ยที่คุณน้าเขาเล่าให้ฟัง ก็พอ หลัง ครับ
จากนั้นมาเนี่ยเหตุการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะทุกคนก็ยังเจอไอ้ลูกไฟนั้นอยู่ยังเจอเหตุการณ์อะไรแปลกแบบนี้อยู่ซึ่งมันบ่อยเกินไปทีนี้เขาก็เลยลองไปเล่าให้ญาติฟังญาติเนี่ยก็แนะนำเหมือน
มีเป็นร่างทรงเป็นเหมือนคนเขาบอกเนี่ยคนนี้ของจริงนะต้องลองไป ก็ไป ทีนี้เขาก็บอกว่าบ้านบ้านที่บอมอยู่เนี่ย ปลูกค่อมต้นตะเคียนทอง ใช่ใช่ครับ โอ้โห ไปอีกขั้นแล้วนะ ตอนแรกว่าตรงนี้เป็นเจ้าที่

แล้วบ้านหลังที่ปลูกค่อมต้นตะเคียน ใช่ครับ
ซึ่งมีตออยู่ข้างล่าง ใช่ครับซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ากระบวนการสร้างบ้านเนี่ยเขาไปสร้างยังไงถูกไหมฮะ เราซื้อมาคือเป็นบ้านสำเร็จแล้ว เขาบอกว่าไอ้ตอนสร้างเนี่ยคือไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้มีการจุดธูปหรืออะไรขอขมาอะไรเขาเลย มาถึงก็คือตัดแล้วก็ปลูกบ้านเราเนี่ยค่อมทับเอาไว้ซึ่งอืม อืม อืม อืม
เขาเนี่ยไม่พอใจมาก มันเลยเป็น feel เหมือนว่าเขาไม่พอใจที่จะให้ใครอะมาอยู่ณที่ของ
เขา เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องอัญเชิญเขาขึ้นมา ก็ อะงั้นเราก็ทำพิธีอัญเชิญเขาขึ้นมา โดยการอัญเชิญเขาขึ้นมาให้อยู่ในรูปปั้นเล็กๆนะฮะ เป็นผู้หญิง ใส่สบายสีเขียว อื้อฮือ อืม ครับ
เราไปหารูปปั้นมา คือทางทางทางหมอครับทางทางคนที่ทำอะเขาจัดแจงมาให้เลยครับว่าเป็นลักษณะนี้นะสบายสีนี้อะไรแบบนี้ครับเหมือนเอาตามที่ ตามที่เขาเห็น ใช่ใช่ครับ ตามที่เขานิมิตเห็นว่างั้นเถอะ อย่างนี้เลยนะ
เลยครับ อย่างนี้เลยครับ ตอนบอมเข้ามา
ตอนนี้ก็เลยนำกลับมาให้ได้ชมกันใหม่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

มัน confirm ได้ตรงที่ว่าเพื่อนบอมอะที่เรียนอยู่ด้วยกันเงี้ยมานอนที่บ้านไม่ว่าจะมาค้างกี่คนก็ต้องเห็นทุกคน ทุกคนเลยฮะอย่างบางคนเงี้ยมานอนค้างอยู่ก็เห็นมีเด็ก มานอนอยู่บน อืม
รีดผ้ามายืนยืนมามานอนในในอย่างเงี้ยฮะ ใช่ใช่เหมือนเขาแบบมานอนดูนอนยิ้มอยู่เงี้ยหรือบางทีเพื่อนอยู่นอกบ้านเงี้ยมองมองเข้ามาในบ้านเราก็บอกว่าเห็นมีเด็กยืนแบบเท้าเอวยืนจ้องหน้าเขาอยู่เงี้ยแล้วเขาคิดว่าบอมมีน้องบอกว่าเปล่าบอมมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ย อันนี้คือที่เรารู้สึกว่ามานอนดู พลังงาน
เริ่มแบบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณน้าผู้ชายอะครับ เขานอนอยู่ แล้วทีนี้เขาได้ยินเสียง คือด้านตรงหัวนอนเขาเนี่ยด้านหลังมันจะเป็นประตูเหมือนเป็นแบบ
ประตูหลังบ้าน มันเป็นประตูเหล็กครับพี่แจ๊ค แล้วกรเนี่ยมันก็จะเป็นเหล็กด้วย เวลาเรายกเลื่อนหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นเสียงก้องแก้งก้องแก้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ คุณน้าเนี่ยเขานอนอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนแบบ อืม ครับ
เขาเข้าใจว่าขโมยหรือเปล่าโจรหรือใครจะเข้ามาในบ้านหรือเปล่า แต่ฟังไปเรื่อยคือมันแบบคือถ้าคนอะมันยกทีเดียวแล้วมันเข้ามาแล้ว มันไม่มายกแป้งแป้งป้องแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ เขานอนฟังไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบแป้ง แป้งอยู่อย่างงี้นานพอสมควร ใช่ ยกเคาะเล่น
ของบอมเนี่ยเขารู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้กลัวนะณตอนนั้นเขาไม่ได้กลัวเขาก็เลยเหมือนด่าแบบพูดตวาดไล่อะว่าแบบ ไปเลยนะมึงมาจากไหนอะไรเงี้ยคือเขาคิดว่าน่าจะเป็นผีแหละมึงมาจากไหนมึงไปเลยนะมึงอย่ามา อะไรเงี้ย พอสิ้นเสียงไล่ปุ๊บมันเป็นเสียงแบบเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งเป้งแล้ว เป้งอย่างเงี้ยแบบว่าเสียงประตูเหล็กมัน เฮ้ยที่น่ากลัว
น่ากลัว ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็พอ พอหลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าจบแล้วก็คงแบบไม่มีอะไร คุณน้าก็นอน พอนอนเนี่ย ไป ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหลับลึกแค่ไหน
แต่ว่าเขาได้ยินเสียงมีเด็กมาเรียกน้าเข้าใจว่าเป็นกุมารที่บ้านอะไรมาเรียกบอกว่าพ่อพ่อแม่มา ก็พอบอกแม่มาเนี่ยสายตาตอนแรกเห็นเด็กเนี่ยที่อยู่ข้างเตียงอะก็ อืม
ชุดสีขาวเป็นชุดแบบชุดชุดเหมือนเสื้อคลุมอะชุดยาวอะฮะสีขาวแล้วก็ผมยาว แล้วเนื้อตัวอะไรเงี้ยมันเลอะไปด้วยดินโคลนหมดเลย เขาก็มานั่งอยู่ ตรง ไปตรงไป
เตียงอะฮะแล้วก็เหมือนคุณน้าผมก็นอนอยู่นั่นเขาก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ เหมือนเอียงหัวมองอย่างเงี้ยแล้วผมผมมายาวปิดหน้าไว้แล้วที่น้าผมเล่าก็คือว่า คือเขาบอกว่าเหมือนในหนังเลยที่
แบบเหมือนเขาวาร์ปมาแบบปุ๊บแล้วก็มาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วก็เหมือนแบบพยายามก้มแบบเอาหน้ามาใกล้น้าที่สุดอะไรเงี้ย ณตอนนั้นคุณน้าบอกว่าเอ่อเหมือนมันเฮือกเดียวเขาหลุดก็คือเขาบอกเขาก้าวทีเดียวถึงประตูออกเลย นะตอนนั้นคือเขาก็โดดผึ่งออกเลยแล้วเขาก็ เดินเข้ามานอนในห้องครับ บอมซึ่งอันนี้บอมจำได้ว่าเพราะว่าบอมนอนกับคุณยายที่ห้อง
บอมจำได้ว่าบอมยังสงสัยเลยว่าเอ้าทำไมน้าย้ายมานอนที่ห้องเราแล้วมานอนอยู่ที่เตียงข้างล่าง จน

ที่อยู่ในในระแวกนั้นหรือตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่านอกจากสิ่งที่เราอัญเชิญ
ขึ้นมาเรื่องของสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้านแล้วตัวบ้านเองครับมีศาลพระภูมิ มีพระพุทธรูปมีอะไรมีศาลหิ้งพระปกติปะ มีครับมีครับมี เอ่อ ศาลตายายมี ศาลพระภูมิ เอ่อ รวมถึงในบ้านเนี่ยคุณยาย อืม อืม
เป็นคนไหว้พระสวดมนต์คุณยายเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่เคยเห็นผีเลย ดังนั้นห้องพระเราก็จะมีห้องพระห้องใหญ่ๆอยู่ห้องหนึ่งอยู่แล้ว มีหมด มีมีครบเลยฮะแต่บอมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขา ครับ ฝ่าด่านเหล่านี้เขาไม่ได้ยังไง ใช่ครับหรือเขาอาจจะเป็นที่ของเขาจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้บอมก็ไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของน้าเขาหรือเปล่าอันนี้บอมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ อันนี้เป็นเคสของคุณน้าผู้ชายครับต่อมาเป็น

ค่อมอยู่บนตัวคุณน้า แล้วก็เอาปลายเขาหน้ามาจ้องหน้าคุณน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาผมอะปลายผมอะ แกว่งปัดปัดปัดเนี่ยเหมือนเขาโยกโยกเงี้ยฮะแล้วก็ปัดหน้าขึ้นปัดลงเงี้ยฮะ ซึ่งคุณน้าบอกว่าผม

คุณน้าเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำมาเปิดไฟแล้วก็มานั่งอยู่ในห้องน้ำน่าจะนั่งอยู่นานเหมือนกันนะเพื่อคือคือพอตอนเช้าเนี่ยคุณน้ามาบอกว่าเขานั่งเพื่อ เหมือนเช็คว่าเขาไปหรือยังอะไรเงี้ยเขาจะได้กลับไปนอน

หลังเนี้ยที่เห็นชัดๆเลยคือเป็นเจ้าที่ บอมคิดว่าน่าน่าจะเป็นตายาย ก็คือเหมือนอืม ครับ บอมตื่นนอนแล้วเหมือนได้ยินเสียงหมา

ปุ๊บแล้วเหมือนอยู่ดีเหมือนบอมก็ หลับไปซึ่งพอบอมตื่นมาบอมก็สงสัยว่าเฮ้ยไอ้ที่เห็นเนี่ยฝัน
ปะวะแต่ว่ามันเหมือนจริงมาก เรื่องเนี้ยบอมอะไม่ได้เล่าให้ใครฟังในบ้าน จนเวลามันผ่านไปเนี่ย ก็หลายปีอยู่ จนคุณน้าผู้หญิงเนี่ยเขาเห็นแบบเดียวกันกับบอม เห็นในบ้าน อืม เห็นตา
ใช่ครับแล้วเขามาเล่าให้ที่บ้านฟังแล้ว

ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่าเหมือนบังคับให้เราจ้องมองเขา บอมก็เลยรู้สึกว่า เขาคือเจ้าแม่สุชาดาที่ตามเรามาหรือเปล่าเพราะว่า ด้วยชุดด้วยอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกันอันนี้คือสิ่งที่บอมแบบ คิดนะ เออพอ พอหลัง
จากนั้นเนี่ย ที่บ้านบอมเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ คนในบ้านเนี่ย
เป็นประสบการณ์ตรง
จะเสียข้างนอกแต่แต่เสียเวลาไล่เลี่ยกันอย่างคุณตาเสียปีนี้คุณแม่เสียต้น
ก็จะทิ้ง timing หน่อยก็มาเสียตอนหลังๆก็จะเหลือแค่บอมกับคุณยายสองคน นี้บอมก็รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ค่อยอยากอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาบอมอยู่เรารู้สึกมันเหมือนมีพลังงานที่ไม่ดีฮะ แล้วรวมถึงยายคุณยายเองด้วยก็ครับ อืม อืม นึกถึงคนที่เสียไปจากไป เราก็เลยตัดสินใจที่โอเคงั้นเรา ครับ
อกเนี่ยบอมก็เอาของทุกอย่างมาหมดเลยนะเหลือเจ้าแม่สุชาดาที่ ใช่ใช่ครับเราก็บอกกับคนที่ซื้อบ้านเรา ปั้นเหรอ
ว่า เออนี่เป็นเจ้าที่ที่นี่นะครับฝากดูด้วยแต่บอมไม่ได้เล่าอะไรเขาฟังนะพี่ไม่รู้ถ้าเขาฟังอยู่ตอนนี้จะเกลียดบอมหรือเปล่านะ ก็คือเดี๋ยวบอม ใช่ ใช่เขาบอกโอเคพี่ ตอนแรกบอมก็กลัวเหมือนกันเพราะ ว่าอันเนี้ยมาบอกเขาหลังสุดเลย หลังจากซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมาบอกว่าใช่ใช่ เขาก็เอาเหรอเขาก็ โอเคเหรอ ถ้าเป็นผมผมไปซื้อต่อผมไม่โอเคนะ เออ เออ อยู่หลังจากที่ซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยอ๋อ พอดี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
ด้วยเป็นเจ้าที่ที่นี่ชื่อเจ้าแม่ สุชาดานะครับ เขาบอกโอเคได้เดี๋ยวพี่ได้ดูแลต่อเองอะไรแบบนี้เขาก็ โอเคบอมก็ย้ายออกมากับคุณยาย พอหลังจากนั้นเนี่ยบอมก็มีโอกาสได้ไปเหมือน อืม อืม อืม ครับ
แล้วเป็นอาจารย์ที่เราเคารพเขาค่อนข้างที่จะมีมีเขาเรียกสัมผัสมีอะไร
บอมเชื่อ คือเขาก็พอจะรู้เหตุการณ์บ้านบอมมา
เขาก็บอกดีแล้วที่ย้ายออกมา เพราะว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาสื่อได้ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่รับบุญ
เราเลย สิ่งที่เขาสื่อมาก็คือว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของกู ถ้าพวกมึงอยู่ได้ก็อยู่ไป อันนี้คือเหมือนที่
เขาสื่อออกมาครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตนไหนที่เขาสื่อได้
ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแม่หรือเป็นเจ้าที่ที่บอกว่ามาเป็นสิบบ อมว่าน่าจะเป็นเป็นเป็นเจ้าแม่นะถ้าถามบอม แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นตะเคียนจริง
คือตอนซื้อมาเราไม่รู้หรอกครับวิธีการสร้างของเขา สถาปนิกโครงการอะ คือ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนถ้าเราเจอสถาปนิกเจ้าของโครงการที่เขา ไม่ซีเรียส ไม่คิดอะไรเยอะเจอต้นไม้อะไรก็ตัด โดยที่ไม่มีความเชื่อใดๆ แล้วมัน ครับ ใช่
กระทบมาถึงบ้านหลังนั้นเนี่ย เหมือนซื้อหวยเหมือนกันนะ ซวยเหมือนกันนะ เหมือนสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อหรือหรือเปล่านะบอมบอมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่า เป็น บางคนเป็นบางคนเป็นบางคนเขาอาจจะไม่เชื่ออะไรเลยอย่างเช่นเหมือนกับมีวิศวกร เขาไปตัดถนนแล้วไปเจอต้นไม้ถ้าเป็นคนงานครับ
ที่เขาไปเจอต้นไม้แบบนี้เขาจะไม่ยอมตัดแต่ถ้าวิศวกรบางคนที่เขาไม่เชื่อเลยตัดเลยไม่ต้องสนใจต้องทำถนนเส้นนี้ให้ได้ ปรากฏว่าครับ
พอคนงานถูกบังคับให้ทำมากจริงๆตัดต้นไม้ต้นนี้ไปจริงๆอะปรากฏว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในตอนที่ทำโครงการนั้นอะ เยอะแยะมากมาย ผมว่า คล้ายๆกันมันอยู่ที่ความเชื่อของคนที่ทำโครงการนั้นๆมากกว่า แต่เรา อ๋อ ใช่ ใช่ครับ ครับครับ
กำลังฟังเรื่องอะไรกันนะคุณผู้ชมครับนี่คือโทษนะบ้านผีสิงเลยนะ โอ้อะไรนักหนาก็ไม่รู้ลุงตุงนังมากเลย อะ อืม อืม อืม ใช่ครับ ใช่ เพราะทุกครั้งที่เวลาบอมอยู่บ้านหลังเก่าบอมไม่ต่อให้อยู่บ้านคนเดียวนะครับ บอมไม่เคยรู้สึกว่าบอมอยู่คนเดียวเลยสักครั้งเดียวมันจะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยตลอดแล้วหางตาบอมเนี่ย จะเห็น แวบไปแวบมาอย่างนี้ ตลอดเลยซึ่งต่างกับบ้านหลังใหม่ที่บอมมาอยู่บ อมไม่เคยรู้สึกถ้าอยู่คนเดียวก็คืออยู่คนเดียว ไม่เคยมีอืม อืม อืม อืม หางตาแวบไป
แล้วมาแบบนี้คือไม่มีฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมว่าถ้าเราฟังเรื่องเรื่องของบอมอะคือพลังงานของเขามันเยอะเกินเกินที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราอะจะสามารถป้องกันเอาไว้ได้เพราะเรามีการเชิญ เรามีการเรียก

หาทางรับมือกับมันให้ได้แต่ผลสุดท้ายอะมันมันก็ต้องแยกย้ายกันไปถ้ามันรับไม่ไหวจริงๆ ถูกไหม นั่นคือประสบการณ์ของน้องบอม ทีนี้เราว่ากันถึงประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะ เราคงจะไม่คุยคงจะไม่ได้ฮะละคร ผีกะที่ถ่ายทำกันแน่นอนว่ามันคือละครแนวผี สใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ ครับ ถูกต้อง ครับิ่ง หนึ่งที่หนีไม่พ้นก็คือสถานที่ความมืดถ่าย
กลางคืนมันต้องมีเรื่องราวที่พูดถึงในกองถ่ายว่ามีบ้างไหมในกองถ่ายอะ ถ้าส่วนตัว
บอมเนี่ยคือทุกคนถามเหมือนกันพี่แจ๊คว่าถ่ายละครผีเนี่ยเจอผีบ้างไหม ใช่ครับ แต่บอมไม่เจอนะ ในในกองถ่ายแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าคุณลุงเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง คุณลุงที่กองถ่ายเหมือนเขาเป็นเจ้าของคณะลิเกแล้วคือในเรื่องเนี่ยเอ่อมันบอมต้องไปถ่ายทำคณะคำถามโลกแตก อืม อืม เป็นคุณลุงเหรอ ลิเก

ก่อนเป็นเจ้าของคณะลิเกฮะ ช่วงเด็กๆประมาณสักสิบสามสิบสี่ แกก็จะติดสอยห้อยตามเหมือนเป็นคณะลิเกของญาติฮะเวลาญาติไปเล่นไปแบบแสดงที่ไหนเนี่ยแกก็จะไปด้วย แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งที่แก
ไปเล่นซ่อนแอบกับกับเพื่อนเพื่อนเด็กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็เข้าไปแอบในห้องเหมือนเป็นห้องแต่งตัวของพวกคณะลิเกครับที่เขาไปเปลี่ยน
ชุดอะไรอย่างเงี้ยแกก็ไปแอบอยู่ในกองผ้าอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็แกบอกว่าพี่เหมือนเป็นพี่สาวแกเดินเข้ามา ด้วยความที่
เหมือนแกกลัวพี่สาวแกจะแบบจะว่าแกก็อยู่เงียบ

แต่ว่าสมมุติถ้ามองจากด้านหลังของพี่นิดมาเนี่ยแกบอกว่าก็เห็นแค่พี่นิดคนเดียวแต่ถ้ามองสะท้อนออกออกมาจากกระจกใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเห็นใบหน้าคือเห็นมีแบบโครงตาโครงปากจมูกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะของเหมือนกระซิบ เห็นมีสองหน้าแน่ๆ
คุณลุงบอกเขาเข้าใจว่าเหมือนคนกระซิบกันแต่พอเขาโตมาเขารู้ความเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ ตอนนั้นน่ะคือเหมือนผีกำลังเลียหน้าพี่นิดอยู่พอเขาเห็นเนี่ย เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากพอเห็นปุ๊บมันเหมือน
คุณลุงได้ยินเสียงข้างๆหูแกว่าเหมือนแบบมาแบบ อย่างเงี้ยมันข้างๆหูแกแล้วแกก็เหมือนหลับไปเลยเหมือนแกก็สลบไปอย่างเงี้ย แล้วพอแกตื่นมาแกก็ไปเล่าให้ที่บ้านฟังเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ณตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณลุงก็เหมือนยังยังไม่ได้บอกว่าคืออะไรเขาเขาได้แต่ห้ามว่าเออทีหลัครับ งก็อย่าไปเล่นในห้องนั้นอีกนะอะไรแบบ

เคยกันก็เหมือนการไปลงหน้าหน้าทอง ให้ตัวเองดูมีราศี มีเสน่ห์ขึ้น มา แต่ก็จะมีบางคนที่เขาจะเลือกใช้วิธีการแบบนี้ โดยเฉพาะในคณะลิเกในสมัยอดีตผมก็ เคยได้ยิน เรื่องเล่ามาประมาณหนึ่งเหมือนกัน ว่า คณะลิเกโดยเฉพาะส่วนมากจะเป็นพระเอกนางเอก แอ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ละส่วนมากที่ใช้กันแพร่หลายเลยจะเป็นนางเอกผู้หญิง ก็ มักจะได้รับเหมือนเป็นมรดกอืมครับ ผม
ทอดกันมากับหม้อดินเนี้ย ที่บอกว่าถ้าเอาไปบูชาจะมี แม่ยกจะมีคนมาให้รางวี่รางวัลเยอะแยะมากมายเขาก็จะมีการเอาผีกะเนี่ยมาเลี้ยงกันไว้ บางคนเลี้ยงแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่บางคนเลี้ยงแล้วไม่ถึง มครับ ครับ อ่าใช่ใช่ครับันก็จะมีผลเสีย
เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไม่ดีเนี่ย เขาก็จะสิงเจ้านายเขาเหมือนกัน หรือสิงคนที่แบบจิตอ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ คนนั้นเนี่ยมีอาการเหมือนเป็นผีกะหรือคล้ายๆผีปอบก็คืออยากกินของดิบของสดอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปหากินอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่ เพราะว่าผีกะกับผีปอบเนี่ยเป็นสายพันธุ์เดียวกัน ผีกะเนี่ยจะเป็นความเชื่อทางภาคเหนือ ครับ
ก็จะเป็นความเชื่อทางภาคอีสาน เออนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้เราก็ต้องใช้ดุลย ครับผม
แล้วก็วิจารณญาณไม่ใช่เป็นการเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังและให้คนไปทำ
เป็นตัวอย่าง อย่าไปขวนขวายอย่าไปตามหา อย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุดเรื่องพวกนี้เพราะคำว่าเลี้ยงผีบอม มันไม่มีผลดีอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ เออนะครับ ใช่ครับใช่ ครับ ถูกครับ
ซึ่งบอมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

วิธีการเล่าที่ เป็นเอกลักษณ์นิ่มๆนิ่งๆแต่เรื่องแต่ละเรื่องของเขาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหลอนทุกเรื่องท่านนี้เนี่ยเคยโทรมาเล่าเรื่องใน The Ghost Radio ใช้ชื่อเรื่องว่าบ้านเช่าสองร้อย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมทีมงานพร้อมเรามาติดตามฟังเรื่องราวเขย่าขวัญจาก
ท่านนี้กันเลยครับยินดีต้อนรับคุณกรณ์ครับสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ โอ้ตัวจริงดูดูดี ดู smart ดู smart ป กติเราไม่เคยเห็นหน้ากัน เราจะคุยกันผ่านทาง สวัสดีครับพี่แจ็คครับ อืมดู ดีน้อยกว่า พี่ แจ็ค นิดหนึ่ง ครับใช่ครับ อืม

คลิปวิดีโอหนึ่งให้ดูขออนุญาตเล่า นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ ครับ ได้เลยครับ

แล้วก็เลยถามว่าน้องเนี่ยเห็นอะไรน้องบอกว่าเห็นเป็นเด็กผู้ชาย ถูกไหม เด็กผู้ชายน่าสงสาร กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วก็น้องเนี่ยพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนใช่ครับ ถูกต้อง เลยครับ
เมนเพื่อที่จะ ไปไปช่วยด้วยความที่น้องเป็นเด็กอะแล้วไร้เดียงสา เขาน่าจะเห็นอะไรที่มัน มันต้องน่ากลัว มันต้องผิดปกติ มันต้องผิดรูปผิดร่าง เขาถึงอยากจะไปช่วย ผมเห็นคลิปโอ้โหตกใจมากนะ อ่า ออืม ใช่คือคือเราก็จูงลูกนะครับ อายุสามขวบก็ จูงปกติอยู่แล้วออกมาจากการทำสังฆทาน จู่ๆก็กระชากมือเราเลย วิ่งวิ่งเข้าไปทางหน้าเมนเลยนะ่า อืม อืม ตก
ตกใจเราต้องวิ่งตาม ทั้งทั้งภรรยาทั้งพี่ชายเขาวิ่งตาม นะครับแล้วเขาก็พูดว่าหนูสงสารเขาหนูจะไปช่วยเขา สงสารเขามากเลยนะครับแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปที่เมนนะครับเราพยายามดึง อืมครับ อืม

จะขึ้นไปให้ได้บอกหนูสงสารเขาหนู สงสารเขา คือจังหวะนั้นเนี่ยคือถึงแม้เราตกใจแต่เราก็หยิบกล้องมือถือเนี่ยมาถ่ายบันทึกไว้ก่อนเพราะมันเป็น เหตุการณ์ที่แปลกนะครับ ภรรยาก็บอกว่าเออหนูเห็นใครลูกหนูเห็นเขาเขายืนอยู่เขายืนอยู่แต่เขาไม่เห็นหนูเขาไม่มองหนูนะ แล้วเขาก็หันหลังกลับไป เดินเข้าไปในปเออเออ ครับอืม อืมอืม เออเขาบอกว่าบนนั้นบน นั้น ที่เขาชี้ขึ้นไปเนี่ยมันเป็น ปล่อง เมรุเผาศพ ล่องเผาศพครับ นะ บน นั้นเลย ใช่ เป็นปล่อง ไม่เผาศพภรรยาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำความสะ
คงเป็นความเชื่อของเขาว่า เอ่อถ้ามีงานถึงจะค่อยทำความ ทำความสะอาด แล้วยังไม่ยอมคือลูกสาวก็พยายามจะขึ้นบันไดเมนขึ้นไป ในคลิปอะครับก็พยายามกระชากไว้แล้วเราก็สัมภาษณ์ลูก ตอนนั้นกลางวันนะครับประมาณสิบเอ็ดโมงเอง นะครับสัมภาษณ์ลูกว่าเห็นอะไรเห็นอะไรเขาก็บอกหนูเห็นเขาหนูเห็นเขาหนูสงสารเขามากเลยเราก็บอกว่าไอืม ใช่เขาจะไม่ทำความสะอาดล่วงหน้า เออ ครับ อืมม่เป็นไรหรอกเราต่างคนต่างอยู่หนู กลับเถอะหนูกลับเถอะนะครับ สุดท้ายครับเขาก็ไม่ยอมกลับนะเราก็พยายามดึงเขาในคลิป อืมอืม
มือจะวิ่งขึ้นไปจนได้ ท้ายที่สุดนะครับตอนที่ตอนนั้นเราไม่บันทึกกล้องแล้วนะฮะเราก็ต้องเก็บกล้องแล้วเราถึงต้องอุ้มกันนะครับใช้วิธีว่าอุ้มอุ้มคนคนหนึ่งอะแล้วก็วิ่งออกมาจาก
เมนแล้วก็บอกไม่ต้องตามมานะไม่ต้อง ตามมา เรื่องราว เป็นแบบนี้ซึ่งวัดเนี่ยเป็นวัดที่เราก็ มักจะมาทำบุญอยู่ประจำอยู่แล้ว กลางวันแสกๆเลย อ๋อ ครับ นี่ อืม ครับ นี่กลางวันแสกๆด้วยนะคุณผู้ ชมนะ และที่สำคัญคือเด็กไร้เดียงสาสี่ขวบ ไม่รู้ว่าน้องเห็นอะไร แต่ เห็นคลิปแล้วแปลกดี ขออนุญาตไม่ได้เอาคลิปให้ดู เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ แล้วเห็นหน้าเห็นตานะครับ เล่สี่ขวบ ใช่ ใช่ครับาสู่กันฟังก็แล้วกัน เพราะว่า
มันไปผสมผสานกับความเชื่อของคุณกรณ์ว่าคุณกรณ์เขาเชื่อว่าโลกนี้มีผีร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องที่จะมาเล่าให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน นะครับใช้ชื่อเรื่องว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ครับ
คือจะลงมาหาของกิน คุยคุยเหมือนทีมงานเรา อ่าอันนั้นผีตู้เย็น อันนี้ตู้เย็นผี เป็นประสบการณ์ของใครครับ ใช่ อืม ครับผม ตู้เย็นผี เป็นประสบการณ์ของคุณแม่ เรื่องนี้นานแล้วสักย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว นานหรือยังเรื่องนี้ โอเคมาฮะตู้เย็นผี ต้องเล่าให้ฟังนี้ก่อนว่า ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้โทรมาเล่าในรายการของพี่
จ็คนะครับเรื่องของคนไข้ห้อง วี ไอ พี ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ ครับ
ชายเจอนะครับที่
ต้องไปทำบุญอย่างเร่งด่วนนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีเรื่องเรื่องของพี่ชายที่พิการ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับพี่ชายว่าอยากจะเอามาเล่าในรายการ พี่ชายบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วมระหว่างตัวพี่ชายกับ
คุณแม่ เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณแม่เนี่ยให้ผมโทรไปหาคุณแม่เอง อืม เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่ม ปรากฏว่าแทนที่จะเล่าเรื่องของพี่ชัยเรื่องเดียวกลับกลายไปขยายของบ้านหลังนั้นที่เช่าสองร้อยครับกลับกลายไปทั้งเรื่องเลยที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยโทรไปเล่าในรายการ ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็เรา เพื่อไปเก็บข้อมูล อืม
ก็ส่งคลิปย้อนหลังไปให้คุณแม่ฟัง แม่ก็ฟังเสร็จปุ๊บก็โทรศัพท์มาหาผมบอกว่า แม่ได้ฟังแล้วนะลูก แต่เรื่องที่หนูโทรไปเล่าอะ ยัง

ชาวริมน้ำ จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับก็จะมีมีกิจกรรมคือชอบว่ายน้ำเล่นกันกับเพื่อนๆนะครับเขาก็จะว่ายน้ำเล่นกันมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่จะมีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่เขาชอบมากคือการดำน้ำแข่งกันดำน้ำแล้วถ้าเกิดใครโผล่หัว

ระหว่างลากมาในศพเนี่ยมันก็ตามมาด้วยตามมาด้วยเหมือนกระเพื่อมน้ำตามมานะครับเขาตกใจ

ที่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนนี้ ตาเนี่ยถลนออกมาจากเบ้าเนี่ยลิ้นจุกปากหน้าปิดรูป ใช่ครับ ตัวบวมน้ำอย่างเงี้ยยืนมือเก่งๆเนี่ยผมสยายอย่างเงี้ยแล้วยืนมอง คนเดียวกันเหรอ
แกจ้องแกเนี่ย เราร้องไห้ แกกรี๊ดลั่นบ้านเลยช็อกนะครับคนในบ้านเนี่ยเปิดไฟกันแบบว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อพี่แจ็ค บอกว่าตาฝาดไปเองจำภาพมานะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับไม่ว่าจะหลังจากนี้ไม่ว่า ครับ ครับ
จะไปที่ไหนจะเริ่มเห็นอะไรแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆจนถึงขนาดเห็นอากงตามศาลเจ้า เห็นแม่ย่าตามต้นไม้ เห็นครับ พอแกเห็นปุ๊บ อืม โอ้โห
จะหาประโยชน์จากการที่เห็นได้ ด้วยการไปขอเลข นี่คือแม่ของผม ผมเลยต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน เจ๋ง นะครับ ไปขอเลขไปต่อรองกับเขาถ้าอยากได้ถ้าอยากได้นะ เดี๋ยวจะเอานี่มาไหว้นะ ไปขอขูดเลขเงี้ยแล้วแม่ก็รู้สึกว่าการเห็นผีของแกเนี่ย เออ เฮ้ยคุณแม่เจ๋ง เออ
ทำให้แกมีเขาเรียกว่ามีโอกาสในการได้เลข นะครับเขาก็ซื้อเลขถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในเรื่องบ้านเช่าสองร้อยอะที่แม่เจอผีวันแรกเลย ทำไมแกจึงทนอยู่ถึงสามเดือน ครับ อืม เพราะแกเห็นผีจนชิน ถึงขนาดแกไปต่อ จนชิน
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ คือถ้าให้เลขถูกเดี๋ยวจะให้นู่นให้นั่นให้นี่นะ โอ้โห จะ มีสักกี่คนบน ใช่ครับ แต่
โลกใบนี้ที่คิดได้อย่างนี้อะผมถามหน่อย ก็ถึงขนาดที่ว่าถึงขนาดที่ว่ามันจะมี
อยู่ช่วงเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าตู้โทรศัพท์ตามชุมสายโทรศัพท์ที่ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งให้เราไปกดเบอร์แล้วโทรอะ คุณแม่ผมเป็นหนึ่งในนั้น ที่จะต้องโทรไปเพื่อที่จะขอเลขขอหวยอะไรเงี้ย ครับ อืม
เป็นอย่างนั้นเลยไม่ว่าจะเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยแกไปหมด ทุกทาง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลัวไหมกลัวแต่เวลาเจอ ทุกทางนะ สุดยอด
จะต่อรองได้ ลักษณะเป็นแบบนี้ ครับ ทีนี้เนี่ยก็มาถึงเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง ในวันนี้ เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณสักสิบสี่ สิบห้า ผมเองไม่มีประสบการณ์ในในเรื่องนี้ แต่เคยเห็นสถานที่นี้ คุณแม่เนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อครับ ครับ อืมฮะ อืม ว่าป้านิ่มกันแล้วกัน ป้านิ่ม ครับ
เป็นเพื่อนสนิทขายพลอยกับแม่มาในตลาดพลอยนี่แหละ แกคงไปได้ยินไอเดียไอเดียหนึ่งมาบอกว่า ที่ท่าเรือหนึ่งที่แหลมแหลมหนึ่งในจังหวัดเนี้ยนะครับ ชาวประมงเนี่ยชาวเรือเนี่ยเวลาเขาขึ้นฝั่งมาครับเขารู้สึกว่าเขาอยากจะร้องเพลง
ไม่ได้ ถ้ามีร้านอาหารแบบคาราโอเกะเนี่ย แกก็คงจะแบบ ทำเงินได้ ป้านิ่มบอกว่าเอาไหมเดี๋ยวตัวเขาเนี่ยจะออกเงินทั้งหมดเลย นะครับออกเงินให้ลงทุนให้ทั้งหมดเลยแต่ขออย่างเดียวคือแม่เนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อนหน่อยแล้วช่วยทำอาหาร
ซึ่งก็ใกล้เคียงนะเพราะว่า
ไปตกแต่งติดไฟสีแดงสีเขียวครับเป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบอ่าเราลองจินตนาการตามมาเป็นเงี้ยแล้วจะมีโต๊ะมีตู้คาราโอเกะนะครับห้องมันก็จะลึกเข้าไป หลังจากตู้คาราโอเกะเสร็จก็จะเป็นห้องห้องห้องนอนเป็นห้องพัก เด็กเสิร์ฟแล้วกัน แล้วก็เป็นห้องน้ำลึกเข้าไปก็จะเป็นครัว ลักษณะเป็ครับ นซองลึกเข้าไปอย่างนี้ ก็เป็นไปอย่างที่ป้านิ่ม คาดการไว้ทุกอย่างคือขายดี ครับ
เป็น ไปตามที่คาดเลย แจ๋ว ชาว เป็นร้านที่คาดเลย ชาวประมงนะครับเวลาเขาขึ้นฝั่งมาเขาเห็นร้านแบบนี้ปุ๊บเขาเข้ามากินมาดื่มเนี่ยนะร้องเพลงเนี่ยเขามีความสุขมาก ขายดีต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับอยู่มาได้ประมาณนัก สามสี่ เดือน ทีนี้เนี่ยมันมีคนรู้จักคนหนึ่งก็มาบอกว่า ครับ
จะให้แม่กับป้านิ่มเนี่ยไปช่วยไปช่วยแกหน่อยแกเป็นคนลุงคนหนึ่งอะไม่ยอม
ทำมาหากิน อืม วันวันกินแต่เหล้าแม่ก็เลยไปไปพบตั้งชื่อว่าคุณลุงมีก็แล้วกัน สภาพของลุงมีเนี่ยครับก็คือเป็นผู้ชายผิวดำ ผอม นะมันไม่ไม่ไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงผอมจนเห็นซี่โครง ผมเป็นผมแบบสีขาวขาวเราๆอย่างเงี้ย แล้วแก้มตอครับ อืมครับ ครับ บๆคือไม่ยอมทำ
มาช่วยงานแม่ง่ายๆแล้วกันก็คืออาจจะมาเปลี่ยนหลอดไฟบ้างมาตัดหญ้าบ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อแลกกับเงินพอได้เงินไปก็คือยี่สิบบาทบ้างสี่สิบบาทบ้างพอให้ไปเสร็จแกก็ไปลงกับเหล้า คือแกมีชีวิตแบบนี้เลยนะครับคือให้ทำงานอะไรไม่ทำก็คือจะได้เงินมาเมื่อ
แล้วแกก็ป่วยกระสอบกระแสกระสอบกระแสมาตลอด แกหาเงินมาได้เอาไปกินแต่เหล้า กินแต่เหล้าหมดเลย ห้องเช่าของแกเนี่ยครับก็คือแกอยู่คนเดียว แล้วก็อีกห้องหนึ่งเนี่ยก็เป็นคุณยายอยู่นะครับ พอผ่านไปไม่นาน
มาทำพิธีเต็มบ้านเลยตอนนั้น
ไม่ได้เลยพังหมดเลย มีตู้เย็นสีขาวอยู่ตู้เดียว แล้วใหม่แล้วสะอาด ลองคิดภาพว่าห้องเนี่ยมันสกปรกมากเลย แต่มีตู้เย็นอยู่ตู้เดียวเนี่ยที่สะอาดขาวสะอาดอยู่อันเดียว เออ ที่ใช้ได้ อืมเออ เปล่งแสงออร่าให้ป้านิ่มแบบโ หเออ เออ เออ ใช่ อยากได้ ขึ้นมา ก็เลยเดินทาง
ไปหาคุณยายข้างๆบอกว่า ขอยืมตู้เย็นได้ไหม ไม่ซื้อ อ่าขอยืมได้ไหมยายก็บอกว่าก็กันเอง เห็นว่าช่วยเหลือกันมาก็ เอาไปสิพอได้อย่างนั้นปุ๊บวันไปเอาตู้เย็นเครื่องเนี้ยก็เอากระบะไปกระบะตอนเดียวไม่ซื้อด้วยนะ ยืมครับ อา อา
มีคุณลุงขับ มีแม่นั่งหน้า แล้วก็มีผู้ชายสองคนนะครับ มาขนตู้เย็นไป คนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่มีวิธีการในการขนตู้เย็น แทนที่จะตั้ง
มา ก็นอนมา นอนมา ระหว่างที่ขับมาเนี่ยนะครับ คนก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านก็จะดูก็จะมุงดูกัน พอมุงดูเสร็จพอเข้ามาจนถึงหน้าร้านคนก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่า ใครตายอะ บอกใครตายอะไรไม่มีใครตาย เอ้าแล้วเอืม อ๋อนอนมา อืม อ่า มันเหมือนนะเออ เออ เออ อาโลงศพมาทำไมอะ นี่ไม่ใช่โลงศพนี่มันตู้เย็น
คือมันเหมือนโลง ศพจริงๆ พอแม่บอกเออเฮ้ยเพิ่งสังเกต มันเหมือนโลงศพจริงพอแกพูดงี้ก็รู้สึกแบบชักจะใจไม่ดี นะมันเริ่มแบบลางไม่ดี เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเออครับ โอ้คนทักก่อนเข้าร้านนี่ไม่ดีแล้วนะเออ ไม่ดี ก็เลยเอาตู้เย็นลงตอนตอนไปเอาสามคนยกขึ้น ตอนยกลงสามคนยกลงไม่ได้ ต้องไปเรียกเด็กเสิร์ฟ ครับ เฮ้ย
ยกมันหนัก เขาบอกเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันหนักเพราะปกติตอนยกขึ้นก็ไม่เห็นมีปัญหาเพราะเหมือนกับยกไม่ได้นะครับก็เอาเข้าไป ตั้งไว้หลังร้าน ต้องบอก

บอกเฮ้ยไปดูดิหลังร้านมีอะไร ก็เลยเปิด บอกว่ามันเหมือนเสียงตู้เย็นนะเหมือนเสียงเครื่องมันเขย่า อืม

หรือว่าจะรู้สึกอะไรแบบนี้ได้ง่าย

บ่อยสุดแล้วคนนี้
เกือบจะถึงหลังหลังร้านแต่มันมันจะไลเหมือนเตี้ยไปหลังร้านเนี้ย เขาเห็น ผู้ชายคนหนึ่ง แก้มตอบตอบ หน้าดำๆแต่ตาสีขาวเลยนะมือจับตู้เย็นอย่างเงี้ย ครับ
แล้วก็ชะโงกหน้ามองแล้วก็ชะโงกหน้ากลับ แล้วก็ชะโงกหน้ามอง เห็นพร้อมกันสองคน กรี๊ด ขวัญกระเจิง สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ขี่ไปนอนบ้านเพื่อน รุ่งเช้านะครับ แม่ผมก็จะมาช่วงบ่ายๆก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า หนูเหรอ ครับ เออ ครับ ทั้งสองคน ไม่นอนที่ร้านแล้วนะ หลังจากนี้หนูจะไปนอนที่ บ้านเพื่อนแต่หนูจะมาทำอา อา
เหมือนชามาที่ปลายเท้าแล้ว
เขาก็รู้สึกแล้วว่าเหมือนโดนอำ

อยู่ แม่ก็พยายามมองหน้า แต่มันมองไม่เห็น เพราะว่าผมเขาบังอยู่ คือไฟสว่างเลยนะครับ แม่เนี่ยรู้ทันทีเลยว่า เนี่ยไม่ใช่คน เดี๋ยวนั้นเลย ตาแกเนี่ยมองไปที่ประตูห้องเลย คือพร้อมวิ่ง แต่มันวิ่งไม่ได้ เพราะว่าร่างของผู้หญิงคนเนี้ย อืม อืม ครับ อืม

องไม่เห็นหน้าแต่ตอนนี้เนื้อแนบเนื้อติดเลยนะแบบเบียดเลยนะครับ ชนเลยครับชนแบบถึงถึงขาเลยครับ แม่ผมกลัวนะฮะ ผู้หญิงคนนี้พูดต่อ แล้วผ้าห่มอะ ไม่คิดจะห่มให้เหรอ แม่ผมก็เลยจับผ้าห่มเนี่ย แเออ นอนเอาสีข้างชนอย่างเงี้ย ล้วก็สะบัดแล้วพูดว่าก็ห่มสิ แม่แม่ แม่นะครับ
เนี่ยคิดนะครับบอกว่า เราอะกำลังอยู่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันกับ
สิ่งบางอย่าง ผู้หญิงคนนี้เข้ามา พูด ต่อนะครับบอกว่า แล้วเนี่ย ไม่กลัวเหรอ แม่ผมตอบกลับ ถ้าเป็นผีจริงอะ ครับ เออ

ต้องถามเขา แม่บอกไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยใครจะไปถามชั่วโมงเนี้ยแม่ก็กลัวก็บอกเล่าให้ฟัง ป้านิ่มเนี่ยแกไม่เชื่อเลยนะครับเรื่องนี้ก็ถูกเล่านะครับถูกเล่า ครับ
เพื่อความสบายใจแล้วที่ร้านจะไม่ไม่ต้องเจอ ไว้ที่บ้านเช่า ไม่ต้องเจอ เพราะที่บ้านเช่ามีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ก็จะเอาเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมไปวางเอาไว้หลังตู้เย็น เออ แกคิดแค่นั้น เปิดประตูเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกคือ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
จะเห็นตู้เย็นเครื่องนี้มีเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่ซ้ายมือเป็นห้องน้ำ ขวามือเป็นห้องนอนสองห้องเป็นห้อง

แล้วก็บอกบอกว่าแม่ แม่เอาหนูไปอยู่ด้วยนะ แม่เอาหนูไปอยู่ด้วย หนูไปที่ร้านกับแม่ได้นะ แม่บอกหนูจะไปทำไมที่ร้านนะลูก หนูหนูทำงานได้แม่ อุ้ยแต่หนูยังเด็กอยู่เลยลูกแล้วหนูมายังไงเนี่ยหนูหนูทำงานได้แม่หนูทำงานได้แม่อืม อืม อืม
ก็รู้ใช่ไหมว่าร้านเป็นยังไงหนูยังเด็กอยู่หนูทำไม่ได้หรอกลูก หนูทำไม่ได้หรอกหนูทำอะไรก็ได้แม่หนูทำได้
หนูเสียมาแล้ว แม่ได้ยินหนูเสียมาแล้ว คือเสียอะไรมาแล้ว แม่ตอนนั้นก็เสียอะไรมาแล้วแม่เราบอกเอาอย่างนี้ลูกลูกออกมาจากตู้ก่อน หนูเข้าไปทำอะไรในนั้นเด็กก็เดินร้องไห้มานะครับแม่ผมยังนั่งอยู่ที่ที่ที่เตียงนะ เด็กก็มา อา เออ ครับ อืม
ด้วยความเป็นแม่ และเห็นเด็กนะครับแกก็ปลอบใจเด็กเนี่ยมานั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ แกก็ปลอบใจแกก็นั่งอยู่แกก็ให้เด็กก้มหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบหัวไม่ต้องร้องไห้นะหนู ไม่ต้องร้องไห้นะลูกถ้าเกิดลูกอยากจะมาอยู่กับแม่ก็มาได้นะลูก อืม ครับ อืม

สู้เสือไง มันก็หยุดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วพูดว่าแล้วของกูอะมึงจะไม่คืนเหรอ จากนั้นน่ะ อ้าปากแม่บอกว่าทันที เฮ้ย
ไปให้ถึงเจ้าแม่กวนอิมให้ได้ นะครับก็ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาจนดึงจนสุดแรงเกิดครับสุดท้ายเนี่ยกระชากตัวเองหลุดเนี่ยตัวเองเนี่ยกระแทกเข้ากับตู้เย็น ปั้งแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย ไม่ล้ม ก็ตั้งสติได้นะครับแกวิ่งออกมาข้างนอกแล้วร้องหาหาให้คนช่วยพอดีมันมีป้าแถวนั้นอยู่บอกลูครับ อืม กหนูเป็นไรหนูเป็นไรลูกหนูโดนผีกัดหนูโดนผี
ทีนี้เขาก็บอกว่าบ้านที่บอมอยู่เนี่ย
เพราะมันเหลือเชื่อ ใน คนคนที่ฟังอยู่ผมว่าเป็นใครใครฟังอยู่ก็เหลือเชื่อ เออ มันเหลือเชื่อ มาก เหลือเชื่อ แม่น่ะสาบานเลยว่าเนี่ยคือเรื่องจริงของในชีวิตแม่เลย แม่ถึงเล่าให้หนูฟัง อืม เออ เออ อืม

เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ลุงมีเนี่ยจากเป็นคนขยันขันแข็งเนี่ย ก็ไม่เป็นอันกินอันนอน แกก็เลยติดเหล้า ทิ้งตัวเองตอมใจ ไม่ทำมาหากินอีกหลายปี แม่ก็จุดธูปไหว้หนึ่งดอกแแกก็เลยมาติดเหล้า ล้วก็บอกลุงมีว่า เอาของ

แล้วก็ได้ แล้วก็เอามีการแลกเปลี่ยนกัน ถูกไหมฮะจนกลายเป็นว่าการเห็นผีของคุณแม่เนี่ย มันแยกแยะไม่ออกแล้วนะว่าอันไหนผีอันไหนคนถ้าเจอแบบตรงๆจริงๆถ้าเขามาแบบมันไม่ผิดรูปผิดร่าง ถูกไหมเหมือนกับที่คุณแม่เจอน้องผู้หญิงก็ไม่ ได้ ใช่ เป็นอย่างนี้เลยครับใช่ครับ

เข้าใจเข้าใจคนแบบยุคนั้น สมัยนั้นอ่า นัก ธุรกิจ อ๋อ นั่นคือผมว่าถ้า ถ้ามีการให้เงินเป็นการตอบแทนกับญาติของคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะ ผมว่าเขาน่าจะพอรับได้ว่า เนี่ยคือการ เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเอาของเข้ามาเนี่ยเอาเงินใยุคนั้นถ้ายืมได้ ขอได้ก็จะทำแบบนั้น ครับใช่ ห้กับยายเขาแม่เขาเพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิต

ราคาที่ถูก จนกลายเป็นตำนานเรื่องของตู้เย็นมือสอง นะครับมันดังมากอันนี้ผมว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตู้เย็น แต่ดูเหมือนว่าตู้เย็นตู้นี้ มันน่าจะเป็นตู้เย็นที่ถูกซื้อมาที อืมอืม ครับอืม
หลังแล้วก็น่าจะเป็นตู้เย็นที่เขาน่าจะหวงเก็บเงินซื้อ เออนะครับเอาไว้ ใช้งาน ได้มาก ที่สุด ถูกไหม เขาน่าจะหวงเป็นเรื่องธรรมดา สะอาดที่สุด ใน เฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ใช่ เหมือน ของรัก อืม

The Ghost เนาะแล้วก็เอ่อพอดีว่ามีเพื่อนอะทักมานะ ครับแล้วก็เล่าเอ่อเรื่องราวตรงเนี้ยให้ฟัง แต่ปรากฏว่าเพื่อนที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับเขาเป็นแค่อ่าหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ แต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ใช่ ครับผมเอ่อทีนี้เอ่อตัวละครนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ครับ อืมอืมอืม ผู้ร่วมชะตากรรม อืม
แทนให้เขาว่าเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เลยเพื่อความ ง่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสองอะโทรมาโทรมาเล่าให้ผมฟังก่อนนะครับแล้วก็ ฟังไปฟังมาเนี่ยเฮ้ยต้นเรื่องมันคือหนึ่ง ก็เลยต้องไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตกลายเป็นว่าเล่าใน ได้ อืม อืม

เป็นหลังๆไปอะครับผม แสดงว่ารีสอร์ทแห่งนี้ตกแต่งสไตล์สไตล์แบบท้องถิ่นเลย อ่า อ่าโอ เคโอ เค อ่า อืม ถูกต้องครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ คือผมดูในรูปเขาสวยมาก นะครับสวยสวยจริงๆ นะครับผมเจ้าบ่าวเขาเหมา เอ่อบ้านหลังหนึ่งไว้ให้ทั้ง
สี่คนอยู่นะครับให้พี่แจ็คนึกถึง หัวใจทั้งสี่ห้อง นะครับแล้วก็ ด้านล่างซ้ายห้องล่างซ้ายเนี่ยคือห้องที่พวกเขาสี่คนเนี่ยจะได้อยู่ นะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยอืม ครับ

เข้ามาไม่ได้ ซึ่งมันสอดคล้องกับแขนตุ๊กตานางรำที่มันติดอยู่ที่ล้อรถ ใช่ใช่ และนี่อีกอีกอีก point หนึ่งครับพี่แจ็คพอดีข้ามไปไอประตูห้องเนี่ยที่บอกว่าเป็นตู้กับข้าวเนี่ยครับ มันจะต้องล็อกข้างบนกับล็อกข้างล่าง ซึ่งสามเนี่ยเป็นคนล็อก ใช่ลงกรไว้ แล้วเจ้าสองเนี่ยเห็นเจ้าสามอะเป็นคนล็อกจริงแต่ว่าก่อนนอนเนี่ยเจ้าสองเขาก็เป็นคนไป recheck อีก ทีหนึ่งว่าเอ้ ยมันล็อกจริอ่าอ่า อ่าอ่า คือมันลงกลอนไว้ อืม ครับ อืมอืมอืม โหแค่ถอยรถชนศาลนี่ก็ผมว่าต้องคิดมากอยู่ งๆนะ

ผมว่ามันเป็นตัวแทนของผีไทยที่ทำให้ต่างชาติ รู้จักเรื่องของผีไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ ถูกไหมฮะเพราะ ว่าด้วย ด้วยท่าทาง ด้วยการแต่งตัว ด้วยวิธีการปรากฏตัว รำแบบไทยๆแขนอ่อนช้อยหน้าขาวๆสวมชฎา ผมว่ามันเป็นภาพจำใช่ครับใช่ใช่ อือฮึอือฮึของ ของผีไทยที่ต่างชาติทั่วโลกรู้จัก ต่างชาติบางคนถึงขนาด อือฮึใช่ครับ

มืดแทบจะไม่มีรถสวนมาเลยครับพี่ แจ็ค หายังไงก็หาไม่เจอแล้วก็ ด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนะครับก็ถามว่าไอ้เจ้าสามนี่มันเล่นอะไรของมันวะมัน มันมันเป็นอะไรมัน จริงๆแล้วเขาเขาเขาไม่กลัวว่าปักหมุดผิดจุดหรอกเขากลัวว่าเจ้าสามไอ้สามเนี่ยมัน อา อ่า อืม อืม โดนผู้หญิงฆ่าปาดคอแล้วชิงทรัพย์ไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเหมือนในหนังผีที่บอกว่าไอ้ จี พี เอส กูอยู่ตรงนี้นะเราบอกโดนฆ่าหมก อืม
อยู่ตรงเนี้ยอ่าก็เลยโทรกลับหาเจ้าสามครับปรากฏว่าเจ้าสามเขาก็รับสายนะครับก็รับสายแล้วก็บอกเนี่ยอยู่ตรงนี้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

กลางคืนแล้วเนี่ยมันมืดจนแบบว่า เอ่อน่ากลัวครับพี่แจ็ค ก็ลังเลอยู่พักหนึ่งลังเลอยู่พักหนึ่งก็เอาไงดีวะ บอกเอางี้ เดี๋ยวไปนอนบ้าน เมียกูก็ได้ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่พักที่อื่นที่มันใกล้กับตัวเมืองแล้วมันที่ที่มันที่จะดูน่าปลอดภัยมาอืม อืม กกว่านี้ครับ ไอ้เจ้าสามเขาก็โอเคเห็นด้วย เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ

ปรากฏว่าเห็น น้องผู้หญิงคนนี้ครับนอนคลุมโปงอยู่ แล้วก็ตัวสั่น แล้วพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัว แล้ว เจ้าสามก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูว่าเอ้ยหนูหนูเป็นอะไร บอกว่าหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วเจ้า สามก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเอาไงดี เอืม อืมอืมอืม อืม ก็บของแล้วกันไป เราเราออกจากที่นี่กันเถอะ หลังจากที่เก็บข้าวเก็บของแล้วก็เอ่อออกจากโรงแรม

ปรากฏว่าชายแก่คนนั้นเขาก็สวนหันมามองเช่นกัน แล้วก็มือก็กำท่อแป๊บเอาไว้อะครับพี่แจ็ค แล้วก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบวิ่ง ไปขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วก็กลับเลยก็กุญจงกุญแจวางไม่เอาเงินมัดจำออกจากตรงนั้นเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุป อืม อ่า อ่าครับ

ในช่วง๓๐ปีที่แล้วตอนนั้นพี่วิทย์ประมาณ๘๙ครับ
ด้วยความที่พอมันระยะเวลามันผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนเข้าไปแล้วเนี่ย คุณแม่ของเจ้าสามอะครับก็เลยโทรมาหาไอ้เจ้าหนึ่งบอกว่า ไปทำอะไรกันมา ตอนที่หลังจากกลับมาจากจังหวัดเนี้ยที่ภาคเหนือหลังจากกลับ อืม อืม

เป็นไปตามที่หลวงพ่อเขาพูดครับก็จนถึง จุดจุดหนึ่งเนี่ยที่สามอะครับเขาเริ่มไม่มีอะไรให้น้องเขาแล้วครับ น้องเขาก็หายไปจากชีวิตเจ้าสามเองเลย นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือว่าตอนตอนเขาไปเที่ยวกัน อืมอืมอืม ครับ
เขาก็เตอร์เวนหาโลเคชั่นหาอาการหาทำเลไปเรื่อย

คราวนี้เนี่ยที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าด้านขวาเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมครับครับ
เบเกอรี่ร้านนี้เจ้าของเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่นึงชื่อครูศักดิ์กับครูนี
ที่สาเหตุเรียกว่าครูเพราะว่าทั้งคู่จริงแล้วอาชีพเขาเนี่ยเป็นครู
แต่ด้วยความสามารถประจวบกับ รถมือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณ
ครูนีเนี่ยสามารถทำเบเกอรี่ได้อร่อยมากก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่เนี่ยเป็นอาชีพเสริมของเขาไป ครับ
ด้วยความที่มันเป็นอาคารพาณิชย์นะพี่แจ๊คเนาะเราต้องมาแชร์ผนังกัน
มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับที่จะมีได้ยินเสียงข้ามฝั่งมาบ้าง
รวมถึงได้เห็นได้รับรู้พฤติกรรมบางอย่างของเพื่อนบ้าน
ซึ่งตามคำบอกเล่าของแม่ของพี่วิทย์เนี่ยแกเล่าว่าครูศักดิ์กับครูนีเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก
เรียกได้ว่าทะเลาะกันเกือบทุกอาทิตย์ และเรื่องหลักๆที่ทะเลาะกันเนี่ยครับพี่แจ๊ค ครับ
หนีไม่พ้นเรื่องความเจ้าชู้ของครูศักดิ์ อืมครับผมระยะเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปีไปครับ
กิจการของตลาดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ คนมาใช้บริการของตลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ คลินิกของพี่วิทย์เนี่ยเองเนี่ยของของพ่อแม่พี่วิทย์เองเนี่ยก็ มีคนมาใช้บริการมากขึ้นรวมถึงร้านเบเกอรี่ของครูศักดิ์กุณีด้วยครับ ครับ อืม
เรียกกันได้ว่าชนิดที่ว่าต้องรอต่อคิวกันซื้อขนมเลยกันว่าได้ครับ คราวนี้เนี่ย พอกิจการมันดีขึ้นเรื่อยๆ ทางคูนีเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องรับพนักงานเพิ่ม
เขาเนี่ยด้วยความตระหนีหรือความประหยัดอะไรของแกก็ไม่ทราบนะครับแกไปรับพนักงานต่างด้าวมาคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าลำดวนลำดวนเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวอายุยังน้อยครับพี่แจ๊ค๑๕๑๖ปีแค่นั้นครับผิวพันธ์หน้าตาดีครูศักดิ์ครูนีเนี่ยตัดสินใจทำห้องเล็กง่ายให้ลำดวนอยู่ชั้นดัดฟ้าของอาคารพาณิชย์ก็เป็นสังกษีปิดง่ายนะครับให้เขาอยู่

เพราะว่าความเจ้าชู้ของครูสักเนี่ยไปทำให้ครูนีเนี่ยเกิดความหึงห่วงลำดวนเกิดขึ้นมีการตบตีมีการทำลายร่างกายซึ่งแม่พิวิตเนี่ยจะมีโอกาสเจอลำดวนทุกครั้งที่แกขึ้นไปตากผ้าบนดาดฟ้าและแน่นอนที่ผมเล่าให้ฟังว่าลำดวนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ชั้นดาดฟ้าแม่ของพิวิตเล่าให้ฟังว่าคร

ช่วยส่งจดหมายกลับไปที่บ้านให้ทุกๆ เดือน เพื่อส่งข่าวให้ทางบ้านรับรู้ว่าตอนนี้ชีวิตลูกของเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตของเขาเป็นยังไงให้แม่เขาได้รับรู้ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ จังหวะที่แม่ของพีวิทย์เนี่ยก็ทำกิจกรรมตัวเองอยู่บนดาดฟ้ารดน้ำ พืชผักสวนครัวเล็กๆของแกไป ลำดวนก้าวข้ามเข้ามาใอืม อืม นฝั่งดาดฟ้าของบ้านแก พร้อมขอความช่วยเหลือเรื่อง หนึ่ง นั่นก็คือช่วยตรวจตั้งครรภ์อ่า อืม

ขอลายังไงครูนีไม่เคยอนุญาตเลย ไม่เคยอนุญาตแม้แต่ครั้งเดียวมันจึงเหลือวิธีเดียวก็คือ การหนี ครับผมเพราะว่าจะให้ปิดความลับเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยสักวันหนึ่งครูนีต้องรู้อยู่ดี ท้องมันต้องใหญ่ขึ้น คราวนี้ครับคืนคืนหนึ่งคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ ก่อืมอนจะถึงวันไหว้เจ้าตรุษจีน แม่ของพีวิทย์เขาก็ตื่นมาเตรียมของ
เจ้าปกติของเขาช่วงประมาณตีสามตีสี่ คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ เหมือนเดิมครับข้างบ้านทะเลาะกันอีกแล้วแต่คราวนี้มันหนักหนักขึ้นเรื่อยๆจนตัวแกเองเนี่ยกังวลว่าจะเกิดมีใครมีอันตรายเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น เพราะทุกๆครั้งที่มีคำกร่นด่าออกมาจากครูนีเนี่ยมันจะตามมาด้วยเสียงร้องของลำดวน คอืม ราว นี้เนี่ย ใช่ครับและคำคำพูดคำจาที่ด่าออกมาเนี่ยแม่พีทบอกว่าตัวแกเองเนี่ย เหมือนด่าไปแล้วตีไป
ห้ามใจตัวเองไม่ให้เขาไปยุ่งเขาเพราะว่าตัวพ่อของพิวิเองก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับบ้านหลังนี้แกก็พยายามเตรียมของว่ายของแกไปเรื่อยจนมีจังหวะหนึ่งที่มีเสียงดังโคร่มใหญ่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นหลังจากเสียงโคร่มนั้นดังขึ้นอะครับพี่แจ๊คทุกอย่างอยู่ในความสงบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ
พี่เขาได้แต่คิดแค่ว่าโอเคมันคงจบแล้วเดี๋ยวไหว้เจ้าเสร็จจะไปดูลำดวนหน่อยว่าเป็นยังไง แกก็ขึ้นไปไหว้เจ้าเตรียมตัวไหว้เจ้าปลุกพ่อพิวิทย์ขึ้นไป อ่าการไหว้เจ้าของแกเนี่ยไหว้ตรุษจีนเนี่ยมันต้องไหว้ก่อนรุ่งสางความเชื่อของแกนะครับแกก็ขึ้นไปไหว้บนดาดฟ้าประมาณตีห้ากว่า ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ไหว้เนี่ยมันเห็นไฟดวงหนึ่งของห้องลำดวนเปิดอยู่ ใจแกก็คิดว่าเอ๊ะลองข้ามไปดูหน่อยดีกว่าเผื่อลำดวนได้รับบาดเจ็บอาจจะได้ให้ได้รับความให้ความช่วยเหลืออะไรเขา อืม

จะขึ้นมาดูแต่ด้วยความเพลียครับพี่แจ๊คตื่นเช้ามากแกไหว้เสร็จแกก็หลับยาวไป เวลาผ่านไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแกไม่ได้เจอลำดวนอีกเลยครับตั้งแต่วันนั้น ทุกๆครั้งที่แกขึ้นมาดาดฟ้าแกพยายามมองนะครับว่าเอ๊ะลำดวนหายไปไหนหรือหนีไปแล้ว จนแกทนไม่ไหว ไปถามครูนีให้รู้เรื่องว่าลำดวนหายไปไหน คำตอบที่ได้รับก็คือโอ๊ยมันหนีตามผู้ชายไปแล้วมันท้องมันหนีไปแล้ว ไอ้คำว่าหนีอะ

ลำดวนมาตามหาลูกตัวเองลูกฉันหายไปไหนแต่ที่เขามาถามกับแม่เพราะว่าที่อยู่บนซองจดหมายคือที่อยู่ของคลินิกเพราะเขียนต้นทางไปจากที่นี่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อคงจะอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่แต่ปรากฏว่าพอคุยกันแล้วไม่ใช่ลูกของเขาเนี่ยทำงานอยู่แล้วข้างคือร้านเบเกอรี่เขาก็เลยให้แม่ของลำดวนไปถามคุณีดูไปรับไปฟั
จากปากของเจ้าของร้านเอาเองว่า ลำดวนไปไหนสักพักหนึ่งแกก็วิ่งกลับมา แกบอกแกไม่เชื่อ แกไม่เชื่อว่าลูกแกจะหนีไปแกไม่เชื่อว่าลูกแกจะหนีตามผู้ชายเพราะทุกๆครั้งที่แกเขาเขียนจดหมายกลับไปบ้านเนี่ย มันไม่มี สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาเล่าแต่เรื่องดีๆเล่าแต่ชีวิตที่มีความสุข เขาเฝ้ารอ ข่าวสารจากลูกเขาเนี่ย มานานเป็นปีแล้วเขามีความกังวลเขาเลยจำเป็นต้องมาตาม คุณหมอช่วยเขา

เกิดอะไรขึ้นแต่ณวิธีนั้นต้องดูคนที่ได้รับการบาดเจ็บก่อน
ก็เข้าไปประถมพยาบาลครูนีตามเรื่องตามราวไป
เรื่องวันนั้นผ่านไป ตื่นเช้ามาครับพี่แจ๊ค ครับ
จังหวะที่แม่พีวิทย์เนี่ยเปิดคลินิก
อยู่ดีมีคนกลุ่มหนึ่งมุ่งอยู่หน้าบ้านครูนีพี่แจ๊ค
ภาพที่แกเห็นคือมีไก่ตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อดคอ
เลือดนองอยู่เต็มหน้าร้านเบเกอรี่มีทูบกำหนึ่งครับเป็นกรรมนะครับ
เล่าให้ฟังที่ถูกจุดไปแล้วครับปักอยู่บนไก่
พร้อมกับเศษเสื้อที่ดึงไปเมื่อวานวางอยู่คู่กัน
วินาทีนั้นเนี่ยแม่พีวิทย์รู้เลยว่าใครทำ
มันเป็นแม่พีวิทย์กับครูนีเท่านั้นที่รู้ว่าเสื้อตัวเนี้ย
ถูกฉิงเมื่อวานโดยฝีมือใครแต่สองคนนี้
ได้แต่มองตากันแล้วก็หน้าซีดใส่กัน
ครูนีเขาก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการโวยวายให้คนเอาไปทิ้ง
มีแค่สองคนนี้ที่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำ
แม่พีวิเขาก็เก็บข้อสงสัยสิ่งนี้ไว้ว่า
แม่ลำดวนทำสิ่งสิ่งนี้ทำไม คราวนี้ครับ
แจ๊คหลังจากเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยที่มีการเอาไก่ตายมาวางหน้าบ้านเนี่ย
เรื่องราวแปลกมันก็เลยเกิดขึ้นที่นี่
นึกภาพสมัยตลาดสดสมัยก่อนนะพี่แจ๊ค
มันจะมียามที่คอยเคาะระคังบอกเวลา

เป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละอยู่หลังตลาด

เป็นที่อยู่อาศัยของพวกสุนัขตลาดทั่วไปอย่างนี้ครับ

อยู่ดีหมาฝูงหนึ่งที่อยู่ป่าละเมาะนั้นนะครับ
กว่าตัววิ่งกรูกันออกมาที่ถนน
แล้วก็เห่าหยุดที่ถนนแล้วก็เห่า

จ้องไปที่บนหลังคาของตลาด
แกก็แบบมันไม่ใช่เรื่องปกติสิ่งนี้

ไปกระทบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งยองๆอยู่บนดาด

ร่างนั้นก็กระโดดลงมากับพื้นทันทีแล้วก็หายไปเลยครับ

มันก็มีเรื่องที่สองเรื่องที่สามตามมาในตลาด เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณลุงส่งผัก แกเล่าให้ฟังว่า เป็นปกติที่เขาจะมาส่งผักกันช่วงประมาณตีสามตี
แล้วก็ดึกหน่อยเขาก็จะอาศัยนอนกันที่ตลาด

วันนั้นส่งผักเสร็จประมาณตีสองตีสาม

คอกหลังรถกระบะ

ประมาณตีสี่กว่าสะดุ้งตื่นปวดฉี่

แว๊บเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่

ก็เลยพอทำธุระเสร็จก็เลยหันไปมองดู

ตำแหน่งเดิมที่ผู้หญิงที่ผู้หญิงคนที่ยาม
โดดลงไป ซึ่งตำแหน่งนั้นน่ะ ครับ
ตรงข้ามกับร้านเบเกอรี่พอดี

ผู้หญิงคนนั้นยืนเฉยแล้วก็จ้อง

บ้านหลังนั้นตลอดเวลา
เหมือนเดิมครับพี่แจ๊คอีหมาที่อยู่ตรงนั้น
เห่าหอนรับกันดีเหลือเกิน

เห็นท่าไม่ดีสตาร์ทรถออกไปทันที

มีคนเล่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลาดพี่แจ๊ค

เรื่องราวมันถูกแต่งเสริมเพิ่มไปเรื่อยๆ

เรื่องราวเนี่ยมันก็เลยแพร่กระจายกันไปเรื่อย
เขาก็เลยคิดว่ามาทำบุญกันดีกว่า

ไม่รู้แหละว่าอันนี้ใครแต่ทำบุญ
ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงงานประจำปีตลาด
ทุกปีเนี่ยเขาจะเหมือนจัดงานงิ้ว
มีลิเกมีงิ้วมีหนังกางแปลง

เขาก็อาศัยวิธีช่วงนี้แหละในการทำ

คืนสุดท้ายพี่แจ๊คคราวนี้คืนสุดท้าย

ไม่ไปดูหนังกลางแปลงกับพ่อกับพี่วิทย์
ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านด้วยความเพลียหรืออะไรก็แล้วแต่

แล้วก็ปล่อยลูกชายกับสามีตัวเอง
ดูหนังไป ก็นอนอยู่

วินาทีแรกที่เขาคิดคือเอ๊ะหรือพ่อกับพี่
มาแล้วนะ แล้วเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยเปิดไฟทุกดวง

สักพักหนึ่งเสียงเคาะดังต่ออีกตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
แต่คราวนี้พี่แจ๊คเสียงมันไม่ได้มาจากข้างล่าง
มันมาจากดาดฟ้า เสียงฟ้าเฮ้ยเสียงเคาะจากดาดฟ้าเหรอ

กังวลนะพี่แจ๊คแกกลัวมากแกกลัวคิดว่าเป็นโจร
เพราะว่าทุกคนไปอยู่งานงิ้วกันหมดแล้ว
แล้วแกอยู่บ้านคนเดียวแกกลัวว่าจะเป็นโจร
แกกำลังลังเลใจว่าแกจะทำยังไงดี
พอสิ้นเสียงไอ้เสียงปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย
เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องให้ช่วย

แกบอกแกเหมือนสิ่งที่แกเป็นห่วงเขาแกคิดถึงเขา
มันเป็นความปิติที่แบบเฮ้ยลำดวนกลับมาแล้ว
หรือว่าลำดวนหนีออกมาจากอะไรได้

แกก็รีบขึ้นไปชั้นดัดฟ้าเปิดประตูออกมา
ไอ้เสียงตึงตึงตึงตึงยังดังต่อนะพี่แจ๊ค

หมอช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยยังดังอยู่เรื่อย เออ
ปรากฏว่าพอแกพังงะออกมาจากประตูดาดฟ้าตัวเอง
หันไปทางด้าน ห้องของลำดวน
เห็นลำดวนยืนอยู่บนหลังคาห้องตัวเอง เฮ้ยน่ากลัว
ยืนปิดหน้าร้องไห้
แล้วก็พูดว่าหมอช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยอยู่อย่างนั้น
แต่ไอ้เสียงทุบไม่ใช่เสียงทุบประตูนะพี่แจ๊ค
เป็นเสียงเขากระทืบหลังคาตัวเอง

วินาทีนั้นครับพี่แจ๊คแม่พี่วิทย์เล่าให้ฟังว่า
หลังจากแกเห็นภาพนั้นภาพตัด

รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคืออยู่ในห้องนอนตัวเองแล้ว
พร้อมกับพี่วิทย์และพ่อพี่วิทย์เนี่ยอยู่ข้าง

แกก็พูดอะไรไม่ถูกแกก็บอกว่าขอนอนก่อนพรุ่งนี้ค่อยเล่า
จังหวะที่หลับไปบ้านปิดไป
อยู่ดีคืนนั้นพี่แจ๊คประมาณตีสี่กว่า

กดออดดังมากแล้วพร้อมตะโกนเรียก
หมอหมอหมอออกมาหน่อยหมอช่วยหน่อย

ผลปรากฏว่าคนเต็มหน้าบ้านกันเลยครับ

ครูนีตกบันไดไปดูหน่อยครูนีตกบันได

ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือคู่นี้ตกบันไดมาเสียชีวิต
คาที่ครูศักดิ์ตกบันไดเช่นเดียวกัน
แต่หลังจากการรักษาแล้วเป็นอมภาษณ์ครึ่งล่าง

หลังจากงานศพครูนีพี่แจ๊คคนที่กลับมา

หมอเข้าไปแล้วใช่ไหม

แม่พี่วิทย์ก็เข้าใจว่ากลับประเทศไปละ

ที่คุณเอาไก่เชื่อดคอไก่
ปักทูบพร้อมเศษผ้าเศษนั้นไปวางเนี่ยเขาบอกว่าใช่ คุณทำทำไม มันเป็นความเชื่อของเขา ถ้าเกิดเขาฆ่าสัตว์ตัวไหนตาย คนที่เคยถูกฆ่าที่ ครับ

เพราะเขาเชื่อว่าลูกเขาโดนฆ่าแน่

เขารู้สึกว่าลูกเขาอยู่แถวนั้นแหละ

ไม่มีชีวิตแล้ว

จะเล่าให้ฟังนะลำดวนไปเข้าฝันเขา

เขาถูกครูนีผลักตกบันได

นั้นน่าจะเป็น เสียง ที่ เออ

หรือว่าอุบัติเหตุที่เขาตกบันได

เขาอยากหากระดูกลูกเขา

แต่ไม่ว่าจะหายังไงพี่แจ๊คก็ไม่เจอ

ด้วยความที่ครูนีเสียชีวิตแล้ว

เขาก็มีลูกชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบกว่าขวบ อืม

แล้วก็พากันไปอยู่บ้านของตา

จากเดือนเป็นปีผ่านไปเรื่อยๆ

โดยไปเสนอขายร้านข้าวสารที่อยู่ถัดไป อ่า

มันก็ต้องมีการรีโนเวทใหม่เนาะ ครับครับ
เขาก็พาคนงานเข้ามาลื้อ
ไอ้ห้องของลำดวนชั้นบน

มันก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวกันเล็ก

ที่เป็นไว้ปลูกพริกปลูกกะเพราเนี่ยครับ

ก็คือน่าจะสรุปคร่าวๆได้ว่า

ไม่ได้อยู่ในห้อง

ครับผมนี่ครับเรื่องของลำดวน

ในส่วนของอันนี้ผมสนใจความเชื่อ
ความเชื่อหนึ่งของคุณแม่ของลำดวน

คิดว่าลูกสาวตัวเองไม่น่าจะปลอดภัย

ก็เลยเหมือนกับทำเป็นฟิลขาด
ไปทำร้ายทำร้ายในตัวของ
ครูครับแล้วก็ไปกระชาก

จริงผมมองว่าเขาคงอยากจะได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
ตัวแทน เพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่าง เขามาใช่ครับ

ของเขาใช่ไหม ซึ่ง พอผมมาฟังผมก็ไม่รู้ว่า

มันอาจจะเป็นหมู่บ้านของเขาที่อยู่ที่นู่น
หรือเป็นของคนกลุ่มเล็กของเขาที่เชื่อ
พอมีการตายของสิ่งหนึ่ง

หรือกรรมวิธีของเขา
ที่ที่เขาทำมันอาจจะมีอะไรมากกว่า

เราไม่ได้เราไม่ได้บอกเขาว่า
ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่อยู่รอบเราเนี่ย

เหมือนกันคือเขาก็มีความเชื่อว่า
ทางฝั่งเราที่อยู่ติดกับเขา

ก็มีวิชาของเรา เขาก็มีของเขา ครับ ครับ

เขาก็กลัวเรา เขาก็กลัวเรา เออต่างคน

เพื่อให้วิญญาณของคนที่

ออกมาเรียกร้องของความเป็นธรรม ใช่ใช่

การที่สองคนนั้นตกบันได
ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของ
หรือเป็นความโชคไม่ดีของเขาเอง
แต่ถ้าบอกว่าเป็นโชคไม่ดีทั้งคู่อะ

ผมว่าณตอนนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง

จากเรื่องผีเรื่องสางความน่ากลัวความตื่นเต้นแล้วนะ

คือ ตามลักษณะนิสัยของของครูนีที่แม่พิวิทย์พูดให้ฟังเนี่ย
แกเป็นคนที่ดูภายนอกใจดีมากเป็นครูอะพี่แจ๊ค อืม
ดูใจดีแต่พฤติกรรมจากการที่ผมบอกว่าเป็นพอเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยมันได้รับรู้ได้ฟังอะไร
บางอย่างที่มันข้ามมาอยู่แล้ว ครับ แค่เถียงกันพูดกันเฉยๆก็ได้ยินแล้วนะ แต่นี่ถ้าทะเลาะกันอะยัง ชาวบ้านก็ได้ยิน ใช่ครับ ยังไงก็ได้ยิน ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตใจของคนเนี่ยน่ากลัวจริงนะ ใช่ครับ
กลัวครับถึงขนาดที่ยอมทำอะไร ลงไปแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือเขาตั้งใจแต่ที่แน่เขาอำพางคดี
แล้วณเมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว
มันก็เป็นอะไรที่ง่ายมากที่ในการที่
ยากในการสืบค้นสืบหา

ไม่มีบัตรอะไรเลยยิ่งสืบหายาก
ก็คือหายแล้วก็หายเลยนะครับ
ก็ คงจะ วิเคราะห์กันได้ว่า
เรื่องของจิตใจของคน

จริงแล้วเนี่ยจะโทษฝ่ายหญิงอย่างเดียวก็ไม่ถูก ไม่ถูกครับ
มันต้องโทษคนของเขาด้วย

ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้
เรื่องราวเหล่านี้มันก็คงจะไม่เกิด

โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น

ลำดวน ถือว่าเอามาเล่าให้ฟัง ลำดวนครับ
ให้เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดกันแล้วกัน
คุณท็อปสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องนี้

สำหรับท่านไหนที่มีเรื่อง

โสดประสาทแบบนี้สามารถที่จะส่ง
เรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ

พูดคุยกันได้มานั่งแลกเปลี่ยน
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกัน
ในสถานีผีดุของเราครับ

ล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม

จะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทาง

รายการคุณภาพอื่นจากทาง

ฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานทุกท่าน

นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่
สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

แขกรับเชิญจะเป็นใครพลาดไม่ได้

เข้มข้นอย่างแน่นอนครับ
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณนะครับคุณ ขอบคุณครับ